สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ทำไมพิธีกรคนกลางต้องนั่งเชิดทำหน้าให้มันส
สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ คุณนะ
คุณไปทำอะไรคุณไปยื่นดาบอะไรให้พี่ม้าเนี่ยเขาเกิดปัญหา

นี่พี่มดดำถูกทำโทษขนาดต้องลงไปนั่งพื้นเลยเหรอคะคุณคะ
ของงดการพูดคุยจะพูดเฉพาะตอนต้องอ่านข่าวเท่านั้น
ม้าออนภาซวยค่ะ สำนักสำนึกบาปคชาภาตันเจริญเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกผมสิ
ให้คุณแม่เล่าดิอะไรเนี่ย
นี่คุณไปสักคิ้วมาคุณสักคิ้วไม่เท่ากันนะเนี่ย
เขาห้ามพูดวันนี้เขางดการพูดคุย
แต่เดี๋ยวให้เขามาอธิบาย

ไม่มีค่ะไม่เคยเจ็บอะไรเลยค่ะชีวิตนี้

พี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยไม่เป็นผื่นอย่างนี้
มันหนาวอะพอเวลาพอเวลามันเย็นแล้วแล้วมันก็จะเป็นจ้ำ

ไม่เคยเครียดถ้าเครียดคงไม่มีชีวิตอยู่มาได้จนถึงอายุขนาดนี้หรอก

แล้วก็อยู่ในวงการนี้มาตั้งนานแล้ว

ถ้ามุติว่าเครียดก็คงตายไปนานแล้วมั้ง
เห็นไหมล่ะนางไม่กลัวนางไม่สน

ใช่เรื่องเหรอเขาก็เขียนของเขา
คุณก็ไป อ่าน โอ๊ยกู ไม่ไหวแล้ว อีแว้งอีแว้ง ขึ้นมานั่งข้างบนไหม จริงๆเวลาเวลา
เวลาคนอื่นเขียนเราเองเรายังไม่เคยอ่านเลยนะ

ค่ะหนุ่มอ่านค่ะหนุ่มอ่านค่ะ

ในฐานะที่เป็นกูรูในด้านความงาม
โทนสีแดงกับสีชมพูตัดกับสีเขียวครึ้มบริเวณหนวดและเคลาได้เป็นอย่างดี
แม่ทรงใหม่ลิซ่านะคะ ลิซ่า และก็
แล้วก็สีแดงเข้มกับสีเขียวครึ้มตัดกับสีทองลิซ่าได้สวยมาก เออเออเออ

แม่ก็เชิญอ่านฟรีครับวันนี้ ไปไปไปคุณแม่ขึ้นมา
นั่งเก้าอี้เถอะ มานี่มา เชิญเก้าอี้ค่ะ
ขึ้นมาบนเก้าอี้เราเร็ว เอาละ
อ่านข่าวหนึ่งก่อน ไม่ไม่ไม่ไม่นั่งตรงนี้ เอาพี่คุณแม่มานั่งนี่คุณแม่มานั่งตรงนี้มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งข้างรถเมย์ เดี๋ยวนะไม่ นั่งกด นั่งฉันอยู่ตรงนี้
บายใจแล้ว ให้นางอ่าน นั่งนั่งนี่ มานั่งข้างรถเมล์มานั่งข้างรถเมล์ เร็ว

เหรอ

ใช่ไหม ให้เขาชี้แจงกันในนี้ใช่ไหม ใครบอกใคร
บอกว่าใครบอกว่านักข่าวโทรไปหานาง

เขาเยอะเหรอ โทรไหม แล้วเบะปาก เบะทำไมเบะทำไม อย่าบอกนะว่าโทรไปตั้งแต่อยู่เกาหลีนะคุณแม่เอาเงียบไว้ก่อนเนาะ บ้า
กลับมาแล้วใช่ไหม เอาไปเรื่องแรก เรื่องมันเกิดเมื่อวาน
ตายแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกที
ไม่ต้องอย่างนี้หรอกฉันเดินออกจากรายการเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณ แม่นั่งโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่นั่งลงมานั่ง ลงมา เอออย่าเพิ่งอย่า เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะ อ่านข่าวเร็ว แล้วไม่ ต้องเจอฉันอีกเลย ฉัน ลาออกก็ได้ นี่นี่ เออเอาเอาเอา ไปเรื่องแรกในวันนี้ จริง

พาคินหายตัวน้องพาคินรู้จักไหม อ่าเป็นเด็กชายวัยขวบเจ็ด ดูสิ
เดือนนะฮะหายตัวไปปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยมาเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าเห็นแม่เนี่ยอุ้มน้องไว้หน้า
บ้านแล้วก็มีคนใส่ชุดทหารเนี่ยพาหนีไปนะฮะจากกรณีที่พ่อ

น้องพาคินนะครับเด็กชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนนะฮะ

พบเบาะแสสุดท้ายนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับกับสุนัข
ด้านกู้ภัยระดมหากันตลอดหลายวัน

ซึ่งภายหลังจากเกิดกระแสข่าวลือนะฮะ
แม่เนี่ยขายน้องพาคินให้กับคนอื่นไปแล้ว
ตอนนี้นะกระแสข่าวเป็นอย่างนั้นนะกระแสข่าวเป็นอย่างนั้น
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าบ่อแสสุดท้ายของลูกชายนะครับ
ก็แม่ของเด็กให้การบอกว่าน้องพาคินนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับสุนัข

พอออกมาเนี่ยก็ไม่เจอลูกชายแล้วเจอแต่สุนัขที่อยู่คลองชลประธานนะครับ
นะครับ แล้วก็ตำรวจตะเวนชายแดนนะครับ
ก็ได้มีการลงพื้นที่พร้อมกับอาสาสมัครอีกห้าสิบนายนะครับ
เขาบอกว่าเดินเท้าเนี่ยค้นหากันอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์บินจากมุมสูงนะครับ

อย่างไรก็ตามครับมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
บริเวณรอบบ้านของน้องพาคินนั้นเป็นสวนมะม่วง
ซึ่งรอบบ้านเนี่ยนะฮะล้อมรอบด้วยรั้วรวดหนาม
จากตัวบ้านห่างกับคลองชลประธานประมาณสามสิบเมตรนะฮะ
เป็นไปได้หรือที่เด็กชายวัยขวบเศษนั้น

คือเดินยังเตาะแตะอยู่เลยนะฮะ เนี่ยนะครับ
แต่พ่อของน้องพาคินบอกว่าน่าจะเป็นไปได้
เพราะลูกชายเนี่ยเริ่มเดินได้บ้างแล้ว
คือตำรวจนี่นะฮะเขานี่นะฮะคือคือ
มันจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนถนนกั้นด้านหน้าอยู่นะ
แล้วพอเดินไปก็จะไปเจอคลองชลประธานเนี่ย

เขาปิดประตูกั้นน้ำแล้วก็หากันเลยนะครับ

บอกว่าตนเชื่อว่าลูกชายนั้นยังมีชีวิตอยู่
มีความหวังที่จะเจอตัวลูก
ยืนยันนะครับว่าภายในครอบครัวนั้นไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกัน
แม้จะอาศัยกันหลายคนแต่ทุกคนรักกัน

ส่วนตัวเองทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด

หากพบลูกจะแก้บนด้วยการบวชเจ็ดวัน
ไม่ว่าจะเจอลูกแบบไหนก็พร้อมยอมรับได้แต่ขอให้เจอ
ทางด้านแม่ของน้องพาคินครับเปิดเผยว่า
ตนยืนยันว่าลูกที่หายตัวไปเนี่ยไม่ได้ปล่อยประละเลย
เพียงแต่เป็นจังหวะที่อาจจะเผลอละสายตาเท่านั้น
ส่วนกระแสข่าวว่าคืนที่ลูกชายหายตัวไปนั้น
ตนเองปิดบ้านไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นไม่เป็นความจริง
เพียงแต่คืนดังกล่าวตนตามหาลูกชายในบ้าน
และบริเวณรอบบ้านหมดแล้วแต่ยังไม่พบ
เจ้าหน้าที่จึงไปหาที่บริเวณคลองชลประธาน
และไม่ได้เข้าค้นหาภายในบ้านแล้วก็รอบบ้านนะครับ
เนี่ยนะฮะทางด้านนายสุนทรครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่
มูลนิธิอาสาสมัครสว่างสรรเพชรทีมชุดประดาน้ำก็เปิดเผยนะฮะ
วันที่เกิดเหตุแม่เด็กบอกกับทีมกู้ภัย
บอกว่าน้องน่าจะตกน้ำที่คลองชลประธาน
ก็เลยเริ่มดำน้ำค้นหากันตลอดสามวันนะครับ

อีกทั้งยังค้นหาไปจนสุดเส้นทางคลองชนประธาน

ต้องมีการขึ้นอืดหรือว่าลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ

คิดว่าน้องนั้นอาจจะไม่ได้ตกน้ำ
และแนะนำให้สังเกตปมอื่นแทนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการลักพาตัว นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับพี่ชายของน้องพาคินอายุเจ็ดขวบบอกว่าวันเกิดเหตุตอนช่วงเย็นเห็นแม่อุ้มน้องพาคินออกมายืนหน้าบ้านจากนั้นมีรถยนต์ขับมารับตัวน้องไป
โดยคนที่เปิดประตูลงมาเป็นผู้ชายสวมเสื้อทหารใส่แว่นตาสีดำ
รวมถึงแม่เคยบอกว่าเบื่อตนและน้องพาคินอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งตั้งแต่น้องหายตัวไปตนเสียใจและคิดถึงน้องมาก
คือจนเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวออกมาเยอะเหมือนกัน
ว่าพบเจอศพของน้องพาคินแล้ว
แล้วก็แบบเป็นเรื่องเหมือนละครเลยคุณ
คือเมื่อวานนี้ขอต้องสยบจริงสยบ

ที่พี่หนุ่มบอกหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือน

ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากที่บ้านที่
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี

จริงเขาบอกโดยเมื่อเวลาประมาณสักสามทุ่มห้า

รองสวสอบสวนที่สนคลองตันเนี่ย
รับแจ้งเหตุเด็กหญิงอายุ หนึ่งถึงสอง ขวบเนี่ย
ไม่มีชื่อนะฮะที่ซอยอ่อนนุษย์แขวงสวนหลวง

ก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ก็ไปดูพร้อมแพทย์เวรที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย

ที่เกิดเหตุเนี่ยพบเด็กหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวบนะฮะ
สภาพนอนตะแคงขวาปากคาจุกดูดนมอยู่เลยนะพี่หนุ่ม

เสื้อสีส้มคาดดำกางเกงสีส้มตามร่างกายเนี่ย
ออกแบบผอมแห้งนะฮะ

ใกล้กันมีพัดลมเปิดอยู่แล้วขวดนมของเด็กอะ

จากการเขาบอกว่าจากการสอบถามคนดูแลเนี่ย
ก็ได้ยินได้ยินเสียงเด็กร้องนะ
ตั้งแต่สามเดือนที่ผ่านมาแล้ว อืม

แล้วก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าของ
เจ้าของเป็นผู้หญิงนะฮะอ้างว่าตัวเองเจ้าของก็ตอบกลับว่าไงรู้ไหมเลี้ยงกุมารทองอยู่ เลี้ยงกุมารทองไว้จากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร อุ้ย

แต่มีการโอนเงินเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนแทนจ่ายเงินสด
กระทั่งเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยผู้พักอาศัยห้องข้างๆเนี่ยได้กลิ่น ได้กลิ่นเหม็น
จึงแจ้งผู้ดูแลจากนั้นผู้ดูแลหอพักเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นด้านหลังนะฮะ
ไปยังชั้นสองของห้องดังกล่าวก็พบว่าพัดลมเนี่ยเปิดอยู่
แล้วก็มีร่างเด็กเนี่ยนอนอยู่ใกล้กันจึงคาดว่าจะมีคนอยู่ภายในห้อง
เมื่อเรียกคนที่อยู่ภายในห้องไม่มีการตอบรับฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไป
แล้วก็พบศพศพเด็กเลยเจ้าของห้องชื่อนางสาวคณิตถา
นามสกุลขอสงวนไว้นะฮะเข้ามาติดต่อเช่าห้องดังกล่าวขนาดนี้
อยู่ระหว่างการติดตามตัวเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
ด้านแฟนเพจของตำรวจภูธรท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยได้โพสต์ข้อความว่า
สำหรับรายงานความคืบหน้าขนาดนี้ยังไม่พบตัวน้องพาคิน
หากพบตัวหรือมีเบาะแสเป็นความจริงเนี่ยจะนำมาเสนอต่อไป
ขอย้ำท่านที่นำข้อมูลไม่เป็นความจริงหรือไม่ทราบข้อเท็จจริง

ไม่ใช่คือคือข่าวมันคนละข่าวเลย
แต่คนเอาไปผูกเป็นเรื่องเดียวกันนะ
คือเด็กคนนี้ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง

แล้วจากแหล่งข่าวที่เขาพูดกันมาเนี่ยคือแม่เนี่ยคลอดมา
แล้วก็ปรากฏว่าเหมือนแบบน้องเนี่ยสำลักนม
แล้วแม่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครว่าตัวเองมีลูก
ก็เลยเหมือนกับทิ้งลูกออกมาแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าไปอีก

ใช่เป็นเด็กน้อยเป็นผู้หญิงแล้วก็ปรากฏว่ามีคนที่อยู่ข้างห้องเนี่ยเขาได้กลิ่น
เขาก็เลยไปบอกเขาก็เลยไปรู้ก็เลยไปเปิดประตูไปพังประตู
ตอนแรกพังไม่ได้เขาก็ให้คนปีนเข้าไปด้านหลัง
เขาก็ไปเห็นว่ามันมีพัดลมเปิดอยู่
แล้วก็ลักษณะเหมือนปิดไฟก็มีคนก็ตะโกนเรียกปรากฏว่ามันไม่มีคนมาเปิด
เขาก็เลยพังประตูเข้าไปก็ปรากฏว่าไปเจอเด็กเนี่ยสภาพเนี่ยผิวคล้ำหมดแล้ว
แล้วก็มีเลือดไหลแล้วก็มีนมเนี่ยอยู่ที่ปากขวดนมอยู่ที่ปากแต่เด็กเสียชีวิตแล้ว
เขาเลยมีการตามหาแม่เด็กตอนแรกแม่เด็กเนี่ยก็ให้ปากคำมาบอกว่า
ตัวเองรู้สึกผิดแล้วก็อยากจะฆ่าตัวตาย
แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะเข้ามามอบตัวพูดคุยกันปรากฏว่าหลังจากนั้นติดต่อไปอีกที

เพชรบุรี แล้วคนละเพศด้วย
แต่ขนาดเดียวกันคือตอนนี้เมื่อวานตอนสี่ทุ่ม
ปรากฏว่าข่าวเนี่ยกระจายไปทั่วไปเลยว่า
ว่ายังไม่มีการพบตัวน้องพาคินหากพบหรือมีเบาะแสอื่นที่เป็นความจริงจะนำมาเสนอ
ขอย้ำท่านที่นำข้อมูลไม่เป็นความจริงหรือไม่ทราบข้อเท็จจริงที่แน่ชัดเนี่ย
คาดเดากันไปเองกะลุนาอย่าคอมเมนต์

แล้วก็สาธารณชนที่ได้รับข้อมูลก็จะบิดเบือน

โดนสิใครจะเหลือเหรอแต่อย่างนี้
ขนาดที่แบบว่าตัวเองเนี่ยแบบลักษณะเหมือนเตือนภัย
สำหรับผู้หญิงที่จะขึ้นรถแท็กซี่อะไรแบบนี้นะคะ

ขนาดที่ตัวเองขี่รถจักรยานโยนไปตามหลังแท็กซี่คันนึง
ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงมา ปรากฏว่าทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็สอบถามเพิ่มเติมไปยังเจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะ บอกว่า ในรถแท็กซี่เนี่ยไม่มีผู้โดยสารนะคะ และที่โพสต์ อืม
ว่าเคยเจอคนขับแท็กซี่ช่วยตัวเองในรถเนี่ยก็เป็นเรื่องจริง
ส่วนที่โพสต์เนี่ยก็อยากให้ผู้หญิงระมัดระวังสักนิดนึง
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้นะคะ
ที่กรมการขนส่งทางบกถนนผลโยธินนายนัฐการอายุสี่สิบแปดปี
ก็คือคนขับแท็กซี่เนี่ยเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
เดินทางมารายงานตัวต่อนายสมชัยราชแก้ว
หัวหน้าฝ่ายงานตรวจการขนส่งทางบกกรณีที่ถูกผู้โดยสาร
ร้องเรียนว่าเปิดหนังโป๊ขณะขับรถอยู่
โดยนายนัฐกาลก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตัวเองไม่ได้มีจัตนาเลยจะตั้งใจจะทำอะไรเลย
เพียงแค่ว่าจะดูโฆษณาเกี่ยวกับสรรพคุณของยา
แต่ภาพที่ออกมานั้นเป็นภาพประกอบกับการโฆษณา
พร้อมกล่าวขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพด้วย

ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนมามองว่าแบบ
แท็กซี่ทำงานแบบนี้กันหมดอะไรแบบนี้
แต่ภาพที่ปรากฏออกมานั้นเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
หัวหน้าฝ่ายงานตรวจการขนส่งทางบกก็ระบุบอกว่า
สำหรับเรื่องนี้ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และจากการตรวจสอบประวัติก็บอกแล้วว่า
เขาไม่เคยพบว่าเขาเคยทำอะไรแบบนี้
ไม่เคยมีข้อหากระทำผิดใด
และพฤติการการกระทำผิดในลักษณะนี้มาก่อน
ก็เลยเป็นการกล่าวโทษแล้วก็ปรับตามมาตราห้าวงเล็บสิบห้าพรบ.
รถยนต์ทางบกปีสองห้าสองห้าสองสองนะคะ
ปรับสูงสุดก็ หนึ่งพัน บาท พร้อมกับอบรม
ให้ความรู้เพิ่มเติมกันไปอีกสามชั่วโมง

ที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขี่มาเนี่ย
แล้วก็เห็นนะฮะว่าดูเนี่ยเขาก็ขี่ตามไปนะ
เพื่อที่จะถ่ายเนี่ยประมาณสิบนาที

เพราะว่าเขาอยากจะเอาลงมาเตือนว่า

ใช้รถบริการแท็กซี่อะไรอย่างนี้

ก้ง่วงอย่างนี้เหรอเธอ ไม่รู้เหมือนกัน
ประหลาดมาดูเรื่องควันพิษกันดีกว่า
ซึ่งก็ทำให้เสีย เขาเรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะไม่มาเนี่ยนะคะเยอะมากมาย
ทีเดียวเสียหายหลายหมื่นล้านเลยทีเดียวนะคะ
วิกฤตหมอกควันส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็เมื่อวานนี้วันที่สี่เมษายนค่ะ
นายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เป็นประธานในการจัดเสวนาแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่านะคะ
อย่างยั่งยืนเนี่ยนะเก้าจังหวัดภาคเหนือด้วยกันนะคะ
ทางด้านนางสาวพระขนันวินิจฉัย
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่
เขาเปิดเผยว่าผลกระทบจากปัญหาหมอกควันในเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานเนี่ยสำรวจพบว่า

ก็ยกเลิกแล้วก็เลื่อนการเดินทาง
ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยนะคนไทยก็มักจะขึ้นเหนือไปเที่ยวสงการกันใช่ไหม
กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ
ยังไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะ
ส่วนนางละเอียดบุ้งสีทอง
เขาก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงประเพณีสงการใช่
นักท่องเที่ยวตลอดจนถึงกรุ๊ปทัวร์ต่าง
จะจองห้องพักเอาไว้เนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์

หากสถานการณ์หมอกควันเนี่ยยังยืดเยื้ออยู่อย่างนี้นะคะ
คาดว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวมากเลยทีเดียว
ทางด้านธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการ
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ย

ศูนย์ประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจของจังหวัดในภาคเหนือ
จากกรณีฝุ่นพิษทางอากาศแล้วก็การเผาไหม้เนี่ย
คาดว่ามีมูลค่าเสียหายในช่วงเดือนมีนาคม
จนถึงเดือนเมษายนปีหกสองนี้นะคะประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่นี่นะคะมาจากความเสียหายทางด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยเลิกทัวร์
แล้วก็ห้องพักนะในช่วงสงการบ้างแล้วนะ

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติร้อยนะ อืม
นี่ลดไปเจ็ดสิบนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะ
จริงแล้วเขาบอกว่ายอดโรงแรมเนี่ย
ลดมาตั้งแต่ธันวาคมไปด้วยซ้ำไป
ว่าฝุ่นฝุ่นมันมี

แล้วมันก็จะยาวไปจนถึงตรงนี้นะครับ

อย่างคนไทยเราเองเนี่ยนะยังถามกันเลยนะ

หรือ ภาคตรงแบบว่าอำเภอตรงนี้เนี่ย
มันยังมีหมอกควันไหมเพราะเขาก็กลัวกันอยู่เหมือนกัน

ช่วงหน้า อยากไปดูจังเลยเธอ ช่วงหน้า

มาแจกคนในงานซะด้วยนะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หกร้อยใบเลยนะครับคือผู้สื่อข่าวเขาบอกว่างานนี้อาจจะเป็นแบบงานศพที่ไหนก็มีงานศพที่ไหน ซื้อไว้ก่อนเลย
มีเผาศพ แต่ที่เมนวัดโพในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ได้มีการเผาศพนายนุกรประดับวงอายุเพิ่งสามสิบเก้าปีเองเป็นชาวเมืองโคราชหรือนคร
มาเนี่ยโดยนายกเทศมนตรีนะฮะนครราชศรีมาเป็นประธานก็มีญาติญาติมาซึ่งงานชาปนกิจในครั้งนี้นอกจากจะทำพิธีกรรมทั่วไป
คือมีการเอาละเหมือนงานเผาศพทั่วไปนั่นแหละเนาะก็มีการถอด
แล้วเหมือนจะหนุ่มออกมานะ
สำคัญเนี่ยกิจวัตรของเขาทุกสิบห้าวันเนี่ยเขาชอบเสี่ยงโชคเขาชอบเสี่ยงโชคด้วยอีกทั้งเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งเป็นงานชาปน
กิจศพของยายเนี่ยก็ได้มีการแจกลอตเตอรี่เป็นของชำร่วย ซึ่งพี่ชายเคยบอกว่าถ้าตัวเองเนี่ย
ไม่รู้ครับ ไม่อยากให้คุณโศกเศร้า
คุณจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่าอย่ามาเศร้าที่เขาตาย

พ่อของอาจารย์เอกที่ช่างทำผม

แต่อันนี้คือเขาอาจจะแบบสั่งไว้ก่อนเลยสั่งไว้ก่อน
เนี่ยขอบอกนะคนที่ไปร่วมงานของเขาเนี่ยอย่าเศร้า

อีกสิบวันเนี่ยคุณจะรวย

เหมือนกับก่อนตายก็ให้พรคนที่มาร่วมงานเขาอะ

ผมขึ้นวางดอกไม้คุณสอง รอบเลย ฮะ ใครไปก่อนล่ะ ก็

อันนี้เบรกนะ ใครไปก่อนที่จะไปงานคนนั้นก่อน เมื่อกี้เมื่อกี้

เขาบอกว่าวิธีการแจกก็จะไม่ธรรมดาด้วยนะ
ซึ่งเขาทำไว้หกร้อยใบใช่ไหม

แต่จะมีการปิดสติ๊กเกอร์ทับตัวเลข
ตัวหลัง เขาไม่งั้นเลือกไงคนก็จะรู้สึกอยากเลือก อยู่ไง

เพราะคนก็จะเดินไปหลายรอบกันเลือกไงคุณแม่ แล้วก็บอกไงรู้ไหม

โอ้โห แหกมากันเต็มเลยจริง

ลอตเตอรี่ไม่พอหก ร้อยคน คนหลังๆก็ไม่ได้อะ
จนในที่สุดจะต้องทำยังไงรู้ไหม ไม่รู้ครับยังไงฮะ
ก็กำลังจะเล่าก็อย่าเพิ่งรีบรีบสารแหน่นะคะ

ไม่อ่านผม ไม่รู้ยังไงยังไง ผมต้อง เอ อว่าตอนสิบเอ็ด

ไปซื้อเอาเอง ไปซื้อเองมันหาไม่ทันแล้ว
กคนละร้อยบาท น่ารักมาก ถูก
แจกไปอีกสองร้อยคน

คนมากันทั้งหมดประมาณแปดร้อยคน

เออเออ เอ้าไป อะไรอย่างนั้น
เรื่องนี้ที่คุณพระดำกับพี่ม้าอยากรู้กับรถเมย์อยากรู้

ด้วยเหรอ ที่ไหนอะ เดี๋ยวนะประเทศ อะไร ประเทศอะไร

กรุงอัมสเตอร์ดัม โอ้ยอยู่อัมสเตอร์ดัม
ฮอลแลนด์หรือว่าเนเทอร์แลนด์เนี่ยแหละฮะ เป็นเรื่องธรรมดา
อกจากจะขึ้นชื่อเรื่องพิพิธภัณฑ์

อีกสิ่งหนึ่งซึ่ง ดึงแล้วก็ดูด นี่

นั่นคือย่านโคมแดง
ที่จะมีร้านขายอุปกรณ์นะฮะ

หรือเขาเรียกว่าเซ็กช็อปเนี่ยนะฮะ

อีกมากมายนี่นี่นี่นี่นี่

ใช่นี่นี่เนี่ยนะฮะ

โรงหนังโป๊ห้ามิติ

ให้บรรดานัก นักคอหนังโป๊ทั้งหลาย เย่
ได้เข้าชมความสีกิ้วกันอย่างจุใจ

อายุเกิน สิบแปด ปีนะฮะสามารถเข้าไปใช้บริการ

เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเก้าอี้โยก

โดยจะมีลมและน้ำ

นี่นี่นี่นี่ดู
ไม่รู้นะเป็นน้ำเหมือนกับน้ำฝนไง
ช้ควันน้ำฝนนะเขาบอก
โดยทางนาตรีนะเจ้าของโรงหนัง

จึงมีการถ่ายทำในระยะสั้นๆ ก่อนที่จะนำไปฉายนะฮะมีทั้งหมด หก ฉากก็คือเอ่อหกฉากต่อหนึ่งชั่วโมงนะในการฉายหนังอย่างไรก็ตามนะครับโรงหนังแห่งนี้เนี่ย
มีการตรวจสอบการคัดกรองเรื่องลามกอนาจารย์สกปรก

เหมาะกับบรรดาคู่รักทั้งหลายที่ไปใช้บริการนะครับ

โดยจะให้ความรู้สึกเหมือนกับสวนสนุก

ไป นี่เขาจะจองตั๋วไปอัมสเตอร์ดัมเลย นางชอบนะนางชอบนางชอบคุณแม่จะไปซีดอุย ฉันเคยไปอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ผ่านอีถนนเนี่ย

กับไฮโซโพก ตอนบ่ายปุ๊บโอ้โหทุกไอจีทุกคนหมดเลยว่าอ้ำ unfollow ไฮโซโพกอัพอ้ำลบรูปหมดเลยอะ กลับมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนะเมื่อวันก่อนยังมีข่าว

สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับคุณตั๊กบงกช
หน่อยนะฮะวันนั้นก็จะบอกว่า นางก็ออกมาพูด
ความผอมของนางแบบหมดเปลือกแล้วล่ะว่าเคล็ดลับที่ไม่รับ
คือนางประเมินอย่างแรกเลยเขาบอกว่าคนจะอ้วนไม่อ้วนเนี่ย
นางไปประเมินที่ไทรอยด์ตรวจดูการเผาผลาญนะฮะ
แล้วก็ให้หมอโภชนาการหมอวิเคราะห์เกี่ยวกับการกินอาหารตามเลือด
ซึ่งตอนนี้ดาราเขานิยมกันไงนะมาประเมินด้วยนะ
การเผาผลาญก็เลยดีขึ้น นางว่าอย่างนั้นนะฮะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งไทรอยด์เป็นส่วนสำคัญถูกต้องไหม
ใช่หนักเลยค่ะไทรอยด์ ไทรอยด์เนี่ยที่เราอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ย
อย่างดาราหลายคนที่แบบเมื่อก่อนผอมอยู่แล้วอ้วนก็เพราะ
อย่างทาทายังเนี่ยที่จากแบบผอมอยู่นางก็เป็นไทรอยด์
นางเป็นไทรอยด์แล้วนางสู้กับการเป็นไทรอยด์มานาน

พี่มอสปฏิพาเนี่ยเป็นไทรอยด์แบบผอมมี แบบผอม
พี่มอสเนี่ยถูกต้องแต่ทาทาเป็นไทรอยด์แบบอ้วน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนางก็เลยบอกว่าโอเคละคนเราเนี่ยนางก็ใช้วิตามินเนี่ย
ช่วยเรื่องของการปรับไทรอยด์ให้สู่สภาพปกติ
ตรวจเลือดทุกหกเดือนเพื่อปรับสภาพของอาหาร
ให้ตรงกับการพัฒนาการของร่างกายที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้น

นางก็บอกนางปรึกษาทั้งทางวิทยาศาสตร์
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนางฝังเข็มด้วย

ฝังเข็มเนี่ยนางฝังเข็มไว้ที่ใบหู
ที่แบบเวลาหิวปุ๊บเมื่อก่อนเราก็เคยฟังแต่ฉันดึงออกตลอด กด แล้วไง

แต่นางก็บอกว่านางใช้วิธีฝังเข็มคู่กับวิทยาศาสตร์เนี่ยผสมกัน
แล้วก็ไปสอบถามที่โรงพยาบาลกรุงเทพทางหมอเขาประชุมกันมา
หมอที่มีคุณภาพชุดใหญ่เพื่อประเมินทำยังไงก็ได้
ให้นางผอมผอมอย่างแข็งแรงนะฮะ
เราก็ต้องออกกำลังกายเราต้องสัญญากับหมอตลอด
เพราะช่วงแรกเนี่ยหมอให้ตั๊กออกกำลังกายอาทิตย์ละ สามถึงห้า วัน
วิ่งนะฮะในน้ำตอนแรกๆแล้วถ้าน้ำหนักเยอะเกินไปไปวิ่งในลู่
มันจะมีปัญหาถูกต้องไหมนางก็เลยต้องเริ่มวิ่งในน้ำ
เพื่อให้ขาแข็งแรงจนวิ่งวิ่งได้ก็ไปวิ่งบนลู่ต่อ
ตรวจสอบกล้ามเนื้อประเมินกล้ามเนื้อตั๊กทำมาเยอะ

ในน้ำไงมันก็จะได้ไม่กระแทกไง

วิ่งในน้ำมันไม่เหนื่อยมากแต่ มันเผาผลาญจะเยอะกว่า ไม่เหนื่อยเหรอ

ที่สำคัญคือต้องรวย

สารแหน่ฉันอ่านเรื่องลดความอ้วนอยู่นะฮะ

ที่สำคัญเนี่ยนางไปซื้อถังเช่า
จากทิเบสเนี่ยขีดละสองแสนบาท
ตกใจ โอ้โหหนุ่ม ตกใจ
นางไปซื้อต่างเช่าจากที่เบสเนี่ยขีดละสองแสนบาท
นำมาตุ๋นนะทานน้ำเพื่อช่วยเพิ่มออกซิเจน
ในเลือดเวลาที่นางวิ่งหนักแล้วก็

ไปนวดสลายไขมันลดกระชับ อะไรอย่างเงี้ย

ทีมเจาะเลือดเพื่อตามทานตามกรุ๊ปเลือดอันนี้สำคัญเหมือนกัน
จะเป็นทีมจากออสออสเตรออสเตรียไม่ใช่ ออสเตรเลียออสเตรียเราเจาะเลือดที่โรงพยาบาลในเมืองไทยแล้วก็ส่งไปให้เขาดู เขาว่าอย่างนั้น อ๋อออสเตรีย
แล้วก็โอ้โหวิธีของนางก็เยอะอยู่นะครับ
แล้วก็นางก็เล่นพีลาทิสโยคะแล้วก็วิ่งนี่แหละ
ตั๊กนะฮะนางบอกเลยนางไม่เชื่อเรื่องวิธีอื่น

ต้องน้ำหนักนู่นหลักร้อยร้อยร้อยนางนางถึงจะเชื่อ
แต่นางเนี่ยคือวิธีที่นางทำมาตลอดคือใช้วิทยาศาสตร์
ฝังเข็มกินอาหารตามกรุ๊ปเลือด
แล้วก็ที่สำคัญอันนี้คือวิ่งในน้ำออกกำลังกาย

กรุ๊ปบีกรุ๊ปบีก็จะไม่กินพวกเกี่ยวกับเนื้อเนื้อหมู
ไม่กินเนื้อไก่แต่กินไก่งวงได้

ไม่อ้อมคอมแล้วก็ไม่ไม่มีจริต
ไปข่าวใครต่อแล้วเนี่ย เล่าสิ ไปข่าวอ้ำหน่อยอ้ำอ้ำ เอาเอาเอา

คือวันนี้มัน ฟ้า แบบทั้งวงการเนี่ยเขา เล่าข่าวคุณแอมซิ อะ

เพราะว่าเมื่ออยู่ซุปตาสาวอ้ำพัชราภา
กับไฮโซหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าพก
นะคะซึ่งก็เราได้ข่าวว่าเขาก็แบบว่า
เหมือนจะว่าเป็นแฟนกันเหมือนจะลงเอยกันเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากที่มีคนตั้งข้อสังเกตทันทีเลยนะว่า
ทั้งนี้เนี่ยนะมีการสันนิษฐานกันเลยทีเดียวนะคะ
ว่าน่าจะเกิดจากเมื่อวานนี้ซุปตา
ซุปเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยไปออกงานเปิดตัวนะฮะ
ของหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยเพื่อนเธอ
ซึ่งก็มีภาพหวานนะของสาวอ้ำนะ
จนแฟนเนี่ยเข้ามาเขียนเชียร์ว่าคู่นี้เหมาะแล้วแหละ
ใช่เลยนี่เป็นต้นก็คืออ้ำกับกึ้งน่ะนะ
เลยอาจจะเป็นเหตุให้หนุ่มพกออกมามีอาการงอ
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยสาวอ้ำแล้วก็หนุ่มกึ้งอะ
เขาก็เคยเหมือนมีข่าวกันอยู่ใช่ป่ะ
ว่าทั้งคู่สนิทสนมกันมานานหลายปีเลยทีเดียว
จะเป็นแค่การเงินละเฉย
หรือว่าจะเป็นการเลิกลากันจริง

ลบเดี๋ยวก็ถ่ายใหม่ได้ เนาะ ไม่ไม่หรอก เดี๋ยวเขาก็ไปเที่ยวกันแล้ว

เขาก็บอกว่าเขาจะไปไม่ใช่เหรอ วุดวืออาจจะวุดอยู่ว่ามีไปฝรั่งเศส
สร้าง ไม่น้องเข้าไปดูไง ไม่ใช่พวกเพื่อนๆนางไป stand

เพื่อนเดี๋ยวนางไปกันหมดทั้งกลุ่มเลย เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกันว่า
ไปว่าเขาไปด้วยกันหรือเปล่า มีคนเป็นกำลังใจให้ อืมนั่นน่ะสิ

คุณแมททิวบราก็ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปที่ญี่ปุ่น
ท่ามกลางดอกสกุระเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไปโฟกัสเรื่องว่าแหวนที่มาขอแต่งงานเนี่ย
เพชรน้ำงามขนาดไหนนะคะแล้วก็มีรูปนี้เข้าไป
เพชรนี่น้ำหนักสูงถึงเจ็ดกรัฐด้วยกันค่ะ
แถมยังเป็นเพชรน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะหรือว่าเพชรดีคัลเลอร์ซะด้วย
ก็คือเป็นเพชรดีคัลเลอร์ใช่ถูกต้องเป็นน้ำที่แบบว่าดีที่สุดแล้ว
ก็คือว่ามีสีเจือปนน้อยที่สุดเนี่ยไร้ที่ติซึ่ง
เท่าไหร่คุณแม่ถ้าเจ็ดกรัฐอะ ใน เจ็ดกะรัตนี่

แต่รู้ว่าเพชรไปอยู่บนมือคุณปูปายาเรียบร้อยแล้วค่ะ

ผมเคยแบบไปสัมภาษณ์แกกับคุณมดดำนี่แหละ
คือเวลาแกนั่งเครื่องไปเนี่ย
แกไม่นั่งแบบ business หรือ first นะ

แกบอกแกจะได้เก็บเงินเอาไว้เดินทางได้บ่อย

แล้วแบบอยากจะต้องแบบเข้าสู่วงการฮอลลีวูด

ถ้าเกิดได้เข้าไปเนี่ยนางสามารถช่วยเหลือเด็ก

กระบอกเสียงแบบ เออเป็นกระบอกเสียง

ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลืออยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอช่วยเหลือตัวเอง ปิดปิดปิด กล้องห้วยไร่กล้อง ปิดแล้วใช่ไหม ไปช่วงหน้า

มีลูกแล้วสามแล้ว อีกกล้องมีลูกสามแล้วอะ โอ้ สามด้วย เขาปิดเก่งมากเลยไม่มีใครรู้เลย ไม่รู้ไม่รู้มดดำก็มีลูกแล้ว

ไล่ก่อนสิ กล้องห้วยไร่ ถามพี่เมย์หน่อยสิ
เช็คข่าวอื่นสุด อะไรฮะ เอาข่าวเธอไงก้องห้วยไร่ไง

นะครับสามคนนะฮะกับอดีตภรรยาแล้วก็มีคุณเบล
บอกขอโทษที่ตัวเองนั้นปิดบังมาตลอดเวลานะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้มีสาวคนหนึ่งออกมาแฉ
นักร้องชื่อดังคือคุณก้องห้วยไล่ว่าเคยมีลูกแล้ว
แล้วก็มีการพูดถึงเด็กชายที่ชื่อว่าน้องไข่เจียว

จนหลายคนติดใจว่านักร้องหนุ่มนั้นมีลูกจริงหรือไม่นะครับ
ล่าสุดครับคุณก้องห้วยไล่ตัดสินใจ
เปิดเผยความจริงแล้วฮะบอกผมอึดอัดในหัวใจ

วันนี้คงเป็นวันที่ดีที่ผมอยากจะพูดกับทุกคนนะครับ
ว่าผมนั้นเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตเข้ามามากมาย
ทั้งดีทั้งร้ายไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตความรัก
การใช้ชีวิตที่ลองผิดลองถูกมาตลอดนะครับ

แต่มันก็ทำให้ผมรู้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ
และนำมาใช้ในชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด
วันนี้ผมก้าวเข้ามาทำงานทำอาชีพนักร้องนักแสดง
คนรู้จักมากมายมีคนรักมีคนเกลียด
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้ว
ในวันนี้ผมมีหน้าที่การงานพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้
อยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงและมีคู่ชีวิตที่ดี
ผมเลือกแล้วนั่นก็คือน้องเบลนะครับ
ผมตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้มากว่า สอง ปี

จนถึงวันนี้ผมยอมรับว่าผมมีพยานรัก

นี่นะฮะเป็นไข่เจียวเป็นลูกชายที่เกิดจากผมกับน้องเบล
ทีแรกผมคิดว่าจะไม่บอกเรื่องลูกกับใครใช้ชีวิตตามปกติ
ตอนนี้น้องเนี่ยอายุประมาณขวบสองเดือนผมโกหกทุกคนที่มาถามตลอด
เพราะผมกลัวว่ามันจะครบต่องานที่ผมทำกับน้องเบล
ตอนนี้ผมโล่งใจมากที่ผมไม่ต้องโกหกใครนะครับ
ส่วนชีวิตของผมกับเมียหลังจากนี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป
เป็นยังไงต่อไปนะฮะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยต้องรับ
เพราะผมโกหกในเรื่องนี้แต่สุดท้ายนะครับผมก็ยังดำเนินชีวิตต่อไป
ที่สำคัญผมยอมรับผมมีลูกอีกสองคน กับน้องปิ๊งกับ
นั่นก็คือน้องปิ๊งแล้วก็น้องปลื้มเป็นลูกของเขาอีกสองคน ก่อนหน้า
ก่อนหน้านี้น้องปิ๊งกับน้องปลื้มตอนนั้นเขาแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนอายุยี่สิบแล้วก็หย่าล้างกันไปตอนอายุยี่สิบห้า
แล้วหลังจากนั้นคุณก้องเป็นคนดูแลลูกทั้งสองมาตลอด

คน มีไข่เจียวแล้วก็มีอืม
ก็ดูแลทั้งหมด คุณนี่เหมือนพวกสาหร่ายทะเลนะ พี่หนุ่มจะจบรายการมาแวะ